ส่วนเมื่อวานนี้ตอนสามทุ่มครึ่งคุณผู้ชมค่ะถนน เป็นถนนเอ่อ
ปฐุมลาดหลุมแก้วเขาบอกว่าแดงฉานไปด้วยแตงโมทำไมฮะ
คือรถกระบะที่บรรทุกแตงโมมาสี่ตันค่ะยางแตกพลิกคว่ำ
แตงโมมันก็แตก เละเต็มถนนไปหมดเลยเสียดายของ แต่เคราะห์ดีนะ
ที่คนขับอะไม่เป็นอะไรคือเขาเล่าให้ฟังอะนะคะว่าเขาเนี่ย
ขับรถมาเอาแตงโมมาจากกาญจนบุรีจะไปส่งที่ตลาดสี่มุมเมือง
พอถึงจุดเกิดเหตุค่ะกำลังจะขึ้นสะพานข้ามคลองอยู่แล้ว
ได้ยินเสียงดังตู้มอะยางระเบิดอะแล้วรถเขาก็เริ่มเสียหลักเลย
จากนั้นมันก็พลิกคว่ำตะแคงข้างเทกระจาดแตงโมสี่ตันที่อยู่ในกระบะเนี่ย
ลงพื้นแตกกระจายเกลื่อนถนนไปหมดเลยนะคะตัวเขาเองก็ต้องคลานออกมาจากรถ
เพื่อขอความช่วยเหลือค่ะคนขับก็คือนายสมชาติปนันตังนะคะ
อายุสี่สิบปีอย่างที่บอกว่าเคราะห์ดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
ตำรวจสพลาดหลุมแก้วเจ้าของท้องที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็สอบปากคำนายสมชาติแล้วจากนั้นก็ประสานรถลากเพื่อนำรถที่พลิกคว่ำเนี่ย
จากผิวการจราจรชาวบ้านในพื้นที่ก็แห่กันมาแล้วนะ
มาเก็บแตงโมเก็บออกจากผิวถนนให้
ที่จะได้เคลียร์การจราจรเพราะว่ารถก็ติดยาวอยู่เหมือนกัน
ก็ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยแหละค่ะ แตกหมดมันคงทานต่อไม่ได้นะ
ไม่ไหวจริงแต่ก็เสียดายนะเพราะว่ามันก็ค่าเสียหายเยอะอยู่ล่ะ
จะไปส่งถึงตลาดอยู่แล้วนะครับ